แล้วก็มาถึงวินาทีที่สำคัญนะครับของครอบครัวน้องบอยนะครับจากจังหวัดชัยภูมิที่จะมากู้วิกฤตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อเพื่อทุนสูงสุดหนึ่งล้านบาท
แต่ละดอกเนี่ยมีเวลาไขให้ทั้งสิ้นดอกละยี่สิบวินาที
ซึ่งภายในตู้สี่ตู้นี้นะฮะประกอบไปด้วย

และข้าวสารจำนวนหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้ครับ
วันนี้มีแต่ได้กับได้เท่านั้นนะฮะ

ก็ขึ้นอยู่กับครอบครัวเราเหมือนกันนะครับ

จากเรื่องบ้านของเราครับ
อีกคนหนึ่งที่ผมเป็นห่วงก็คือน้องสาวผมครับ
ป่วยมานานแล้วนะครับเป็นโรคผิวสัมผัสนะครับ

แล้วก็เป็นตุ่มใสค่ะ
พอตุ่มใสแตกปุ๊บมันก็จะเป็นแผลลามที่มือค่ะ
เขาก็มีรายการกีฬายกน้ำหนักอะค่ะ
เขาอัดฉีดให้เหรียญละห้าร้อยค่ะเหรียญทอง

จะได้เอาตังค์มาช่วยแม่ใช้หนี้

เพราะว่าเขาโกรธค่ะว่าที่หนูโกหกเขา
แม่ก็เลยบอกว่าน้องไปแข่งเอาตังค์มาใช้หนี้ช่วย

ลายเซ็นที่เขียนด้านมุมขวาของรูป
ลงชื่อผู้วาดว่าอะไร
เซียค่ะ ซึ่งเป็นคำตอบที่

ครับนะ
เซ็นที่เขียนด้านมุมขวาของรูป
ลงชื่อผู้วาดว่าเสีย
เซียคือชื่อเล่นของคุณศักดาแซ่เอียว
ซึ่งเป็นนักเขียนการ์ตูนล้อการเมืองประจำหน้าสามหนังสือพิมพ์ไทยรัฐของเรานี่เองครับ

ได้รับเงินไปต่อชีวิต ห้าพัน บาท
ได้กุญแจต่อชีวิตอีกหนึ่งดอก
และครอบครัวนี้จะคว้าเงินรางวัลสูงสุดได้หรือไม่ในวันนี้

ไปจากเรื่องฟุตบอลครับ

ครอบครัวของผมติดหนี้สินอยู่ร่วมห้าแสนบาท

แม่ผมมาล้มป่วยเป็นหลายโรคครับ
แล้วน้องผมยังมาล้มป่วยเป็นโรคผิวสัมผัส
ถึงขนาดมือยังจับช้อนกินข้าวเองไม่ได้เลย
แต่ถึงปัญหาจะรุมเล้าชีวิตผมมากสักแค่ไหน

ก็จะนำมาใช้หนี้แม่ให้หมด
อีกอย่างก็มาไว้ให้แม่ขายของอยู่บ้าน

ดอกไม้ที่อยู่ในตราสโมสรเชลซีมีกี่กลีบ

น้องบอยเลือกตอบตัวเลือกที่สามเจ็ดกลีบ

ถูก

สิบ
ดอกไม้ที่อยู่ในตราสโมสรเชลซีนะครับ

อย่างที่บอกครับว่าเรายังมีโอกาสลุ้นเงินหมื่นและเงินแสนอยู่

บางวันหมอนัด ไปโรคเบาหวานไปโรคอะไรก็ไม่ไป
เพราะว่าถ้าเราไปแล้วกลัวจะไม่มีเงินมาใช้หนี้
หนี้นอกระบบเจ้าโน้นมาโปะเจ้านี้เจ้านี้มาโปะเจ้านั้น
ทุกวันนี้ต้องหาเงินมาจ่ายดอกเบี้ยรายวันตกวันละสี่พันค่ะ
หนี้สินพลุงพลัง
ก็เลยตัดสินใจ จะไม่อยู่ในโลกใบนี้แล้ว
แม่ขอโทษนะต่อไปแม่จะไม่ทำอีก
ถ้าเกิดใช้หนี้หมดมีเงินเหลืออยู่จะเอาไว้เป็นทุน
ให้น้องพลอยกับน้องบอยสร้างความหวังเขา
เตรียมน้ำและเนื้อมะพร้าวใส่แก้ว
พร้อมดื่มจำนวนสิบสองแก้ว
ภายในเวลาสามนาที
แม่หน่อยทำได้หรือไม่ได้
ครับ

สองคนแม่ลูกใช้เวลาไปทั้งหมดทั้งสิ้นสองนาทีสี่สิบสามวินาทีครับ
เพราะฉะนั้นทำไปได้แล้วนะครับตอนนี้กับเรื่องมะพร้าวนะฮะ
ครอบครัวของน้องบอยจากชายภูมิได้เงินทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
และกุญแจต่อชีวิตเป็นสองดอก
มาฟังข้อที่เหลือกันเลยดีกว่าผมขอให้เป็นข้อที่โชคดีสำหรับครอบครัวน้องบอยนะครับ
ในวันนี้ข้อที่เหลือครับคุณผู้ชมเอาใจช่วยกัน
ผมจะเลือกเฉลยจากเรื่อง ปามี่ครับ
หนูอยากช่วยบอยช่วยแม่ช่วยให้ทุกคนในครอบครัวยิ้มได้ค่ะ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ ในมิวสิกวิดีโอเพลงดวงใจ
กระทงของนางเอกมีดอกไม้ใดประดับอยู่
ตัวเลือกที่สี่ค่ะดอกบานไม่รู้โรยค่ะ

ถูก
อ

ทำไปได้ครึ่งทางก็คือสองข้อนั่นเอง
ครอบครัวของน้องบอยนะครับจากจังหวัดชายภูมิ
ได้เงินทุนไปต่อชีวิตทั้งสิ้นในวันนี้นะครับ
หนึ่งหมื่นบาทแล้วก็กุญแจต่อชีวิตอีกสองดอก
ในครอบครัวอย่างที่บอกครับว่าจะส่งมาเพียงคนเดียวก็ได้
หรือจะมาตามจำนวนกุญแจก็ได้

โอเคครับ
อย่างที่บอกเอาไว้นะสองดอกนี้เรามีเวลารวมทั้งสิ้นสี่สิบวินาที

สุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
เร็ว
เปลี่ยนเปลี่ยน

เอาแล้ว

นี่

ไขออกได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ

เรามาเลือกเฉลยจากตู้ที่สองก่อนนะครับ

น้องบอยจะได้โบนัส
กลับไปบ้านเท่าไรในวันนี้

เหลือตู้โบนัสที่สี่อีกหนึ่งตู้ด้วยกันนะครับ
จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไรมาลุ้นกัน

หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น
เรามาดูตู้ที่เหลือนะฮะ
นี่ไงออก ห้าพันบาทอยู่ในตู้ที่หนึ่ง
แม่ แม่
จ๋า หนึ่งหมื่นบาทอยู่นี่
วันนี้นะครับครอบครัวของน้องบอยจากจังหวัดชายภูมินะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตทั้งสิ้นนะครับ
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทและข้าวสารอีกหนึ่งร้อยกิโลกรัม

วันนี้มาร่วมรายการของเรา

เป็นครอบครัวที่พี่ฟังแล้วพี่ชื่นใจนะ
แล้วบอยก็ดีน้องพลอยก็ดี
แล้วน้องเค้กที่เข้ามาในบ้านหลังนี้ก็เป็นคนดีอีก
เพราะฉะนั้นช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันแบบนี้

หนูอยากจะมีอะไรบอกกับคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน
ถ้าเผื่อว่าทุกคนที่กำลังมีวิกฤตเหมือนกับครอบครัวของเรา

ตอนนี้หนูอยากให้กำลังใจอะไรเขาเชิญเลยลูก
อยากบอกว่าให้สู้ต่อไปครับ

สู้จนถึงจนกว่าเราจะหมดลมหายใจครับผม
ขอให้ทุกคนสู้ชีวิตต่อไปครับผม

ปลอดผมคิดว่ามันไปได้นะครับ
คุณผู้ชมก็สามารถมีส่วนช่วยเหลือครอบครัวของน้องบอยได้นะครับ
เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยครอบครัวเขาก็ยังเผชิญกับวิกฤตอยู่
ผมขออนุญาตขึ้นเลขที่บัญชีด้านล่างนี้นะครับ

มต่อชีวิตหมดเวลาแล้วผมชายามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ

มันนึกถึงแต่ห่วงลูกห่วงหลาน

เพราะว่าต้องทำงานเลี้ยงลูกตลอด
ก๋วยเตี๋ยวแห้งจำนวนแปดชาม
ภายในเวลาสามนาที
จะสามารถคว้าโบนัสกลับไปบ้านได้เท่าไร
โปรดติดตามตอนต่อไป